ท่านผู้ชมครับมาตามความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องหญิงนะฮะ
นางสาวนารีการยาวิราชน้องหญิงวัยสิบเก้าปี
ที่เมื่อหลายคืนก่อนเนี่ยเพื่อนผู้หญิงที่ชื่อเป็ดค่ะนะฮะ
ที่อยู่หอพักเดียวกันชวนไปร้านเหล้าตอนตีสองนะครับ
แล้วตอนกลับนะฮะเป็ดไม่ยอมมาส่งนะ
เป็ดแยกไปกับท็อปแฟนของเป็ดค่ะแล้วให้น้องหญิงเนี่ย
ขึ้นรถเทลเลอร์กลับกับออฟน้องชายของท็อปอืม
ปรากฏว่าออฟก็แจ้งเพื่อนแจ้งญาติของน้องหญิง
ว่าน้องหญิงเนี่ยระหว่างทางกระโดดลงจากรถเทลเลอร์
บาดเจ็บสาหัสเขาพามาส่งโรงพยาบาล
ที่สุดแล้วน้องหญิงก็เสียชีวิตหลังจากนั้นเจอหลักฐานต่าง
ตามมาเยอะแยะไปหมดนะครับล่าสุดครับแม้ว่า
ออฟกับเพื่อนผู้หญิงที่ชื่อเป็ดจะถูกควบคุมตัว
แจ้งข้อหาไปแล้วนะครับเรื่องการหน่วงเหนียวกักขัง
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่วันนี้มีการแจ้งข้อหาเพิ่มครับ
โดยพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ลงมาดูแลคดีนี้ บอกว่าพนักงานสอบสวน
ได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับนายสุรพลดาราคำหรือนายออฟ
คนขับรถเทลเลอร์ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะจากนวงเหนียวกักขัง
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็เพิ่มข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วย
แต่ผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธ แต่มั่นใจว่าจะเอาผิดในออฟได้อย่างแน่นอน
เนื่องจากตำรวจได้รวบรวมพยานวัตถุพยานบุคคลพยานหลักฐานต่าง
โดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบ
แล้วก็เห็นว่าแจ้งข้อหานี้ได้
และหากนายออฟให้ข้อมูลพาดพิงถึงใครหรือการสืบสวนพบใครทำผิดเพิ่มเติมอีก
ก็จะเรียกมาสอบสวนดำเนินคดีทั้งหมด
โดยทุกประเด็นได้กำชับในที่ประชุมพนักงานสอบสวนไปแล้วว่า
แสวงหาวัตถุพยานทุกชิ้นโดยเฉพาะเรื่องกางเกงชั้นในของน้องหญิง
ที่ยังหายไปแล้วก็หลักฐานอื่น
ตลอดจนการสอบปากคำแพทย์ผู้ตรวจสอบชนะสูตรศพ
ต้องทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์โดยไม่ต้องกังวลใจ
เพราะทุกอย่างถือว่าดำเนินการไปตามพยานหลักฐาน
พร้อมกับย้ำว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมไม่ใช่คดีอุบัติเหตุ
ถามนำว่าตกรถนะผมไม่ได้บอกว่าตกรถนะผมบอกว่าฆาตกรรมตามสภาพศพนะ สภาพศพผมฟ้องอยู่ลักษณะ
ที่เป็นหลักฐานยืนยัน ว่ากระทำความผิดนะฮะ นะฮะจะเป็นพยานแวดล้อม

นี่ฮะท่านศิวราบอกไม่ใช่ตกรถแน่นอนนะครับ
ส่วนกรณีที่นายอาชิริยะเรืองรัตนพงศ์

ที่เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวของน้องหญิงในคดีนี้
ระบุว่าคดีนี้เนี่ยมีตำรวจในท้องที่เกิดเหตุ
ตั้งแต่แรกเลยคือที่สพบังปะอินพระนครศรียุธยา
รับเงินสินบนสามแสนบาทจากผู้ต้องหา
ในการช่วยเหลือด้านคดี
พลตำรวจเอกศิวราบอกว่าได้สั่งการให้กองบังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรียุธยา
ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ส่วนจะเรียกนายอัจฉริยะมาให้ข้อมูลเรื่องนี้หรือไม่
ถือว่าเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมา
จะไม่เข้าไปก้าวไก่เรื่องนี้ ตำรวจที่ทำไม่เรียบร้อยก็ตั้งกรรมการไปแล้ว สงสัยว่าหรือมี
ข่าวว่าไปเรียกเก็บเงินก็ตั้งกรรมการไปแล้ว นะครับ ก็ต้องรอดูกรรมการผมว่าเป็นรถท่านรองชัยยะ ในเรื่องเงินสามแสน ตำรวจที่ ทีนี้ค่ะทางเพื่อนของผู้เสียชีวิตเพื่อนของน้องหญิงนะคะ
ที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่น้องหญิงโทรหาแล้วก็ร้องไห้
บอกกลัวไม่อยากกลับกับอ๊อฟแล้วก็ไลน์หาเนี่ยค่ะ
ก็คือรุ้งกับเจน
พลตำรวจรีกรชัยคล้ายคลึงผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือปคมบอกว่าตอนนี้นะคะ
นางสาวรุ้งกับนางสาวเจนเนี่ยไปให้ปากคำแล้วนะคะ
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เป็นคนสอบปากคำทั้งสองคนด้วยตัวเองค่ะ
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
ทั้งสองคนเป็นพยานปากสำคัญในคดีนี้

คือท่านศิวราเนี่ยให้ปคมเข้ามาร่วมทำคดีด้วยเพราะว่า
มันมีเรื่องของการค้ามนุษย์จากข้อสงสัยที่ว่าเป็ด
เป็นนางนกต่อในการพาหญิงผู้ตายไปให้ในออฟหรือเปล่า

เป็นจุดนับพบในการซื้อขายบริการ

แล้วตอนที่น้องหญิงโทรมาคุยกับรุ้งกับเจเนี่ย

นี่แหละในออฟคนนี้เลย เจนก็เคยโดน
เคยถูกในออฟล่วงละเมิดทางเพศมาแล้วเหมือนกัน

ต้องดูนะคะว่าลักษณะพฤติการมีการข่มขู่ล่อลวงบังคับหรือเป็นการสมยอม
ต้องดูองค์ประกอบอื่นด้วยนะคะว่าเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือเปล่า
ส่วนเป็ดตอนนี้อยู่ระหว่างฝากขังที่เรือนจำนะคะ
ตำรวจจะสอบปากคำว่ามีใครอยู่เบื้องหลังไหม
ก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุมีคดีที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์
เกิดขึ้นไม่มากนักนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นการขายพวงมาลัยบังหน้าในที่จอดรถบรรทุกที่พักรถ
แต่ผู้กระทำความผิดไม่ใช่เยาวชนค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณเจนหรือคุณลุงเนี่ยทั้งคู่เนี่ย
นะครับก็เป็นผู้อดีตผู้เสียหายซึ่งเป็นพยานสำคัญ
สามารถจะยืนยันได้ว่า พฤติกรรมของผู้ต้องหาเนี่ย
มีพฤติกรรมลักษณะอย่างนี้
ซึ่งล่าสุดทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็เลยออกแถลงการมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แถลงการหกข้อเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องหญิง
เสียชีวิตปริศนาจากปมตกรถเทรลเลอร์
เมื่อมีผลชนะสูตรจากแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิต
ว่าถูกตีด้วยของแข็งไม่มีคมที่ศีรษะทำให้กระโหลกแตกนะคะ
ชมรมในฐานะผู้รับมอบอำนาจจากครอบครัวผู้ตาย
ต้องการให้โอนคดีไปที่กองปราบรามตามเจตนารมณ์
ตั้งข้อสังเกตถึงคำสั่งย้ายผู้กำกับการสพบางปะอิน
และพนักงานสอบสวนรวมสามคน
ให้ไปประจำอยู่ที่สอบประกอบจังหวัดพระนครศรียุธยา
ตั้งแต่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้ว
แต่ยังปรากฏภาพว่ายังมาทำงานที่โรงพักกันตามปกติอยู่เลย

ถูกย้ายไปแล้วทำไมยังมาทำงานอยู่
เป็นการขัดคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดหรือเปล่า
ตามระเบียบเนี่ยถ้าถูกสั่งย้ายไปแล้ว

เพราะว่าถูกตั้งกรรมการสอบสวนอยู่นะคะ
การออกคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งลงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม

ก็อยากจะมีการตรวจสอบเอกสารรับคดีนี้ค่ะ
อกจากนี้มีคนให้เบาะแสด้วยค่ะ
ว่าอาจจะมีการทุจริตล้มคดีฆาตกรรมให้เป็นคดีอุบัติเหตุ
ตั้งแต่ช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
รวมทั้งมีการข่มขู่พยานสำคัญในคดี
เป็นข้อมูลจากทางเพจของชมรมนะคะเขาก็ออกมาบอกแบบนี้ซึ่งทางชมรมกับทางครอบครัวน้องหญิงบอกว่าก็เลยเคลื่อนศพน้องหญิง
มาร้องขอความเป็นธรรมต่อผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาค่ะสิบโมงเช้านะคะ
วันก่อนก็เพิ่งไปที่กองปราบ นะฮะ ใช่ ค่ะ
ล่าสุดครับเมื่อยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
อัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
พร้อมกับเปิดคลิปเสียงฮะนี่คราวนี้มีคลิปเสียงอีกแล้ว
บอกว่าเป็นคลิปเสียงสำคัญคลิปเสียงการสนทนา
ซึ่งนายอาจริยะไม่ยืนยันว่าเป็นเสียงของใครนะฮะ
แต่อ้างว่านี่เป็นการเป็นเสียงที่มีการพูดคุยกัน
เกี่ยวกับเรื่องสินบนสามแสนบาทกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สถานีตำรวจหนึ่งนะเพื่อให้ช่วยเบี่ยงเบนคดีนะ

คลิปเสียงที่นายอัจฉริยะนำมาเปิดเผย
บางช่วงบางตอนนั้นเขาคุยกันว่ายังไงบ้าง
เลย ศูนย์ ศูนย์ห้าแล้วตอนแรกว่าจะเอาเอาเงินไอ้ประกันอีก

อย่างผมว่าพ่อมันไม่น่าจะมีปัญญาเคลียร์ได้แบบนี้
น่าจะมีตัวกลางที่วิ่งเต้นช่วย ที่เคลียร์เงินสามแสน
อย่างนี้มันก็ต้องเสียมากกว่าสามแสนสิ ใช่ไหมตัวกลางก็ต้องกินด้วยใช่ไหม ผมก็ไม่รู้ ครับ หรือสามแสนตัวกลางเอาไปซะ

พ่อมันบอกว่าปิดคดีเอาไปปิดคดีสามแสนเนี่ย อ๋อเสียสามแสนนี่ คดีปิดเลย แล้วก็ ไอ้

แต่พ่อไม่ได้บอกว่าเอาให้ตำรวจคนไหน

โอเคโอเคได้ได้ครับผม ครับ
นี่เลยเขาให้ดูคลิปเลยรู้นาน
จอดรถเข้าสะพานแล้วก็ดูตั้งนาน
คลิปไอ้ที่ตอนที่ไอ้ออฟไปทำแผนที่ว่าเด็กตกนั่นเหรอ

นั่นแหละ อ๋อ เอาอย่างนี้ก็อย่างพวกเราแหละเอาสมมติ

ยังยังง่ายต้องให้ใจเย็นเนี่ยเขารู้จักผู้กำกับใช่ไหม

ผมว่าจะต้องต้องอย่างนั้นอยู่ๆพ่อมันจะไปคุย
เผลอๆจะจะสินบนพนักงานตายเลยทีนี้ ตายเลย
ผมว่าที่มันเรียกสามแสนเนี่ยผมว่ามันเห็นว่าเป็นคนขับรถไม่ค่อยมีตังค์ด้วยมั้ง

แล้วแล้วอีกอย่างเป็นคดีแบบว่างูป่าไม่ดังไม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันไม่ไม่ไม่คิด
คดีชาวบ้านธรรมดาไม่ใช่คนดังอะไรนะ ไปว่าพลิกล็
แล้วก็มันมันไปหลงเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุซะก่อนเนอะ ถ้ามัน ใช่
ถ้ามันไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุนี่มันก็คงไม่เรียกเอารอบสามแสน
คือนายอาชิริยะไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นเสียงใครนะ
แต่คุยกันเรื่องเงินสามแสนที่จะติดสินบนด้านคดีให้กับตำรวจอะไรพวกนี้
ก็ไม่รู้ตำรวจที่ไหนคดีอะไรยังไง
แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงคุยกันเรื่องคดีน้องหญิงจริงแบบนี้นะ
หนักแน่เพราะว่าเสียงชัดเสียงชัดแบบที่ว่าถ้าคนในแวดวงเขาฟังเสียงเนี่ยเขา ใช่ถ้าคนรู้จักกันฟังเสียงมันรู้แหละเสียงใครเป็น

เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมบอกค่ะว่า
เดี๋ยวจะมีการเคลื่อนศพของน้องหญิง

ต่อผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ

กว่าจะคลี่คลายคดีแล้วก็จับคนร้ายมาดำเนินคดีได้
ตอนนี้ก็เก็บเอาไว้ที่วัดเกิดการอุดมจังหวัดปทุมธานีนะคะ

ที่ดูแลสาราสวดพระอภิษฐรรม
ซึ่งเป็นสาราที่ใช้ตั้งศพของน้องหญิงนะคะ
พระท่านก็บอกว่ากรณีร่างของน้องหญิงที่กำลังอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายเนี่ย
ล่าสุดญาติญาติก็นำร่างไปฝากไว้ที่โรงเย็นของทางวัดก่อน
ยังไม่มีกำหนดชาปนกิจค่ะ
เพราะว่าจะรอให้คดีเสร็จสิ้นก่อนนะคะ

ยินดีที่จะช่วยเหลือญาติของผู้เสียชีวิตอยู่แล้ว
นายสุบินยาวิราชพ่อของน้องหญิง
รวมถึงญาติของน้องหญิงก็ได้นำร่างของน้องหญิง
เก็บไว้ที่ศาลาสามวัดเกิดการอุดม
ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเหมือนเดิม
หลังจากที่นำศพไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อพิสูจน์หา ดี เอ็น เอ ค่ะ
ก็มีความคืบหน้าทางคดีขึ้นเรื่อยนะครับคดีนี้